ยังคงอยู่กับคุณผู้ชมตั้งแต่แปดโมงครึ่งนะครับ
ไปถึงเวลาประมาณ สิบโมงกว่านู่นเลยนะฮะ
ดังนั้นคุณผู้ชมสามารถติดตามทุกประเด็นข่าวสาร

แล้วก็แน่นอนเราจะมีเรื่องราวใหม่

ที่จะมีคนมาพูดคุยกับรายการของเราด้วยนะฮะ

แต่มันต้องมีสิ่งอื่นที่เป็นองค์ประกอบ
แล้วก็จะทำให้ประเทศของเราก้าวไปสู่ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ ด้วย
อันนี้เรื่องราวใหม่ที่เราควรรับทราบ
และเดี๋ยวจะเป็นช่วงพิเศษของเราด้วยนะครับ

เพราะว่าเราจะได้รับทราบนะครับ

และพระเมตตาของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาฏ

ดังนั้นนับจากนี้ไปชัดทันข่าวเสาร์อาทิตย์ของเรานะครับ
ก็ขออนุญาตนำเสนอสารคดีเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถด้วยครับ
สำหรับวันนี้นะคะเป็นตอนแรกค่ะ
คุณสุพัตราศรีปัชชิมผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะคะ
ได้ลงพื้นที่ไปยังโครงการหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงและฟาร์มตัวอย่าง

ไปติดตามเรื่องราวดีๆนี้จากรายงานค่ะ
อันดีนี้จากรายงานค่ะ
เช้ามืดของทุกวันชาวบ้านในโครงการหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงและฟาร์มตัวอย่าง
บ้านไอบือแต่จะขมักเขม้นทำงานในหน้าที่ของตัวเอง

พวกเขาต้องช่วยกันทำความสะอาด
เพื่อให้พร้อมที่จะเก็บผลผลิตจากเต้านมของแม่วัว

ก็จะประจำจุดของตัวเอง
เตรียมความพร้อมทำความสะอาดทุกอย่าง
ก่อนจะทำการรีดนมแพะเช่นกัน
แสงเดือนกลับทองชาวบ้านในโครงการฟาร์มตัวอย่างบ้านไอบือแต่บอกว่า
มีความสุขทุกครั้งที่ได้มาเลี้ยงแพ้ดูแลแพ้
เพราะนั่นหมายถึงการได้ทำงานเพื่อสนองพระคุณของแม่หลวง
ตอบแทนที่พระองค์ทรงห่วงใย
ให้พวกเขาได้เข้ามาอาศัยในชายคาบ้านหลังใหญ่
พระองค์ได้พระราชทานให้แก่ราศดรที่ทุกข์ยาก

เป็นบ้านที่มีทั้งความอบอุ่นปลอดภัย
และมีอาชีพเลี้ยงครอบครัวได้อย่างมีความสุข
เช่นเดียวกับศักตชัยคงแก้ว
นักวิชาการประจำฟาร์มตัวอย่างบ้านไอบือแต่
ภูมิใจที่ได้เข้ามาทำงานในฟาร์มแห่งนี้
ได้ดูแลสัตว์เลี้ยงที่พระองค์พระราชทานมา
ได้ให้คำปรึกษาชาวบ้านในการดูแลเลี้ยงสัตว์
ถือว่าเป็นการตอบแทนพระมหากรุณาธิคุณ
ของพระองค์อย่างหาที่สุดมิได้

ผมเราแค่
ผมว่าไม่ถึงเสี้ยวของพระองค์ทั้งสองท่าน

ไม่เคยไม่เคยพูดคำว่าเหนื่อยไม่เคยพูดคำว่าล้า
ไม่เคยท้อกับพวงประชาของเรานะครับของคนไทยเราทุกคน ครับ
ต้องการให้คนไทยมาอยู่คือให้อยู่กับพื้นที่นี้โดยที่ว่าไม่ให้ทิ้งรกร้างไป
และต้องการให้เราอยู่แบบรักใคร่กันคือปรองดองกับไทยกับมุสลิมก็อยู่ด้วยกันได้ดีค่ะ
คือละแวกรอบข้างก็อยู่ด้วยกันก็ อยู่รักกันดีค่ะก็ไปมาหาสู่กันตลอดค่ะ
เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถได้มีพระเมตตาให้สำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์
จัดซื้อที่ดินจำนวน หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบแปด ไร่ บริเวณบ้านไอบือแต
ไว้สำหรับช่วยเหลือราษฎรที่ประสบภัยจากการก่อความไม่สงบ
จัดตั้งหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ ครอบครัว
โดยคัดเลือกจากราษฎรยากจนที่ไร้ที่ทำกินและมีความประพฤติดี
จัดสรรที่ดินให้ครอบครัวละแปดไร่ เป็นที่พักอาศัยหนึ่งไร่ และที่ดินทำกินเจ็ดไร่
รวมทั้งจัดทำฟาร์มตัวอย่างบนเนื้อที่ สามร้อยห้าสิบ ไร่
ปลูกพืชเศรษฐกิจหมุนเวียนระยะสั้น ประมงในครัวเรือน
และพัฒนาพื้นที่ให้เป็นธนาคารอาหารชุมชน
จากความหวาดระแวงถึงความไม่ปลอดภัยในชีวิต
ความทุกข์ยากที่เคยเกิดขึ้นในครอบครัว เวลาผ่านพ้นมากว่าสิบปี
ชาวบ้านโครงการฟาร์มตัวอย่างบ้านไอบือแต่
ใต้พระบารมีแผ่ไพศาลของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
ทำให้พวกเขาอยู่เย็นเป็นสุขมาจนถึงทุกวันนี้
สุภัตราศรีปัจฉิม ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน